เจลิน่าโจลี่ แย่งชิงลูกทำไมอะทำไมอะ ทำไมแย่งไหนเล่า อะเล่าสิ เล่า เอ้าคุณไม่รู้เรื่องเหรอ เรื่องมันเป็นยังไงเหรอฮะไหนลองเรื่อง ก็คืออย่าง นี้ แองเจลิน่าโจลี่กับแบรดพิตต์เนี่ยก็มี

คน สุดยอดสุดยอด

ตอนนี้แบทพิษเนี่ยเขาได้มีการออกมาแถลงข่าวแล้วนะครับ

ด้วยร่วมดูแลด้วย อ๋อคือแอนเจลิน่าเอาไปหมดเลยเหรอ?
หกคนคือจะไม่ให้แบทพิษดูแลเลยแอนเจน่าบอกว่าให้ส่งเสียเงินได้
แต่ตัวเธอไม่เอา อืม อ่าไม่เอาเงิน ให้ลูกๆไปเอาเงินให้ลูก
เอาเงินให้ลูกไปแต่ให้แบทพิษเนี่ยขับรถมาหาที่บ้านได้
แล้วก็กลับไปแต่แต่ห้ามเอาเด็กไป
อยู่ในครอบครองแบทพิษไม่ยอมตอนนี้ออก
มาต่อสู้แล้วเพราะว่าแองเจน่าบอกว่าเธอเป็นแม่ที่ยิ่งใหญ่
พี่ก็บอกว่า เหมือนกัน เขาก็เป็นพ่อที่ยิ่งใหญ่ ทำไมเธอเก่งอย่างนี้เธออ่านสคริปต์เนาะ ไม่ผมเป็นคนชอบอ่าน ผมไม่ได้อ่านนี่ผมไม่ได้อ่าน เป็นเรื่องอยู่แล้วพี่หนุ่ม พี่หนุ่มเป็นคนที่รู้ข่าวเร็วมาก
เขาเป็นมีลูกบุญธรรมเนี่ยสาม

ที่รู้สึกจะเอาจากที่กัมพูชาไปด้วยหนึ่งมั้ง ใช่ไหม ใช่
แมดด็อกมีอะไรนะ แพ็กซ์ไวน์นะสิบสองปีแล้วก็มีซาฮารา มีแพ็ค ซาฮาราแล้วลูกเขาจะมีไคโลนะฮะมีน็อกนะครับ
แล้วก็อีกคนหนึ่งชื่อ วิเวียน อายุแปดขวบใช่ไหม ใช่หกคน เนี่ยนะฮะก็ต้องเป็นคือเรียกเป็นข่าวช็อกโลกเหมือนกันนะ เพราะไม่มีใครคิดมาก่อน มีเด็กฝาแฝดด้วย วิเวียน กับน้องน็อก ทั้งหมดหกคน คือ แบล็คพิ
จะเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าหลายคนก็ตีตีประเด็นกันเยอะมากนะ

พิษเองเนี่ยเคยแต่งงานกับเจนิเฟอร์อนิสตัน

แล้วก็มาพบรักกันก็ทิ้งเมียตัวเองเลย

คือพอมาวันนี้เขาก็เลยมองกันว่า

เสพกัญชาอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้ ตอนนี้อะไรคะ มาดามมาดาม ยังไงฮะ เป็นไงเป็นไง เฮ้ย ที่แบบผู้จับแยกแล้วเหรอหันหลังให้กันนี้เหรอ จับแยกกันเนาะ จับแยกแล้ว จริงเหรอ
คนละฝั่ง อ๋อเหรอเมื่อก่อนยืนคู่กันเนาะ ยืนคู่กันเพราะว่าเป็นคู่ คู่ที่ดังที่สุด ฮอลลีวูดนี่ต้องมีคู่นี้ตลอดอะไรเงี้ยปัจจุบันจับแยกค่ะ เป็นคู่ขวัญ อ่า Brad Pitt กับ จับแยก